อีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะเหตุการณ์วัยรุ่นนะคะ
ก็มีการทะเลาะวิวาดกันมีคนเก็บภาพเอาไว้ได้นะคะ
ใช้หมัดเนี่ยรัวไปยังคู่กรณีสิบกว่าหมัดนะคะ
แล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่ต้องหนีไปในที่สุดค่ะ
นี่ค่ะคือภาพเหตุการณ์นาทีทะเลาะวิวาทนะคะ

ว่าชายคนที่ยืนอยู่เนี่ยกำลังทำร้ายร่างกายคู่กรณี
ที่ล้มลงนอนกับพื้นอย่างบ้าคลั่งนะคะ
ไม่ยั้งเลยจำเป็น ต้องเซ็นเซอร์ภาพไว้จริงๆอืม

เริ่มจากการเตะเข้าไปที่ใบหน้าอย่างแรงหนึ่งครั้งก่อนนะคะ
แล้วก็ตะโกนท้าทายลุกขึ้นมาสู้กัน
มีคนแถวนั้นยืนดูอยู่ห่างนะคะ
อืม นี่
ทำไมต้องลุกขึ้นมาสู้ล่ะ ฮึ อื ม
คงไม่ไม่แน่ใจว่าบาดหมางอะไรกันมาก่อนหรือเปล่านะคะ
เพราะว่าคลิปนี้เนี่ยก็บันทึกได้จากผู้ที่นั่งรถเมย์อยู่นะคะ
แต่ว่าเล่าก่อนว่าหลังจากนั้น
ชายคนนี้ก็ระดมชกต่อยไปที่ใบหน้าของคู่กรณีแบบไม่ยั้งมือ

ซึ่งจะสังเกตเห็นว่ามีอยู่จังหวะหนึ่ง
ที่คนลงมือทำท่าชักมีดที่เอวออกมาขู่

ชาวเน็ตก็แห่ชมคลิปอยู่กว่าสองแสนครั้งแล้ว
หลายคนก็มาแสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์ค่ะ

ทำไมผู้คนที่อยู่บริเวณนั้นถึงไม่ช่วยเข้าไปห้าม

ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาจัดการในเรื่องนี้นะคะ
ด้านคุณวิเชียนพนจิตผู้ที่ถ่ายคลิปวิดีโอนี้ไว้
เล่ากับทีมข่าวสายตรวจโซเชียลค่ะ
บอกว่าวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเวลาประมาณ สิบห้า นาฬิกา
ขณะที่ตัวเองนั่งอยู่บนรถเมย์สาย ห้าสิบ
ได้วิ่งผ่านที่บริเวณปากซอยสุขุมวิทสิบแปด
ผ่านหน้าโรงแรมอโศกสูตรค่ะ
ก็ได้พบเหตุการณ์นี้ก็เลยถ่ายคลิปเก็บไว้นะคะ
ซึ่งตอนท้ายคนที่ต่อยเนี่ยก็มีการชักอาวุธขึ้นมาขู่
ก่อนจะขี่รถจักรยานยนต์ออกไป
แล้วก็หลังจากเหตุการณ์ก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาพูดคุย
กับคนที่ถูกต่อยแต่ว่าตัวเองเนี่ยไม่ทราบรายละเอียดค่ะ
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลของเราก็เลยตรวจสอบเรื่องนี้
ไปยังสถานีตำรวจทองหล่อซึ่งก็เป็นสอนอในพื้นที่ค่ะ
บอกว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ยยังไม่มีรับแจ้งเหตุคนทะเลาวิวาส
บริเวณนี้ที่เกิดเหตุการณ์ในคลิปนะคะ
ว่าหลังเกิดเหตุผู้ที่ถูกต่อยไม่ได้มาแจ้งความกับตำรวจค่ะ

เขาไม่รู้ว่ามีเรื่องอะไรกันมาแต่ว่าจบได้ด้วยดีก็จบได้ด้วยดีเถอะ
ใช่แรงน้ำใจ หลายอย่าง

ไม่อาจจะข้อความอาจจะหนักหน่อยไง
ฟื่องระดาเลยเปลี่ยนเสียงคนหวาน

ใช่นะคะเห็นไหมก็ยังมีข่าวเครียดหลุดมา